ค่ำแล้วนะครับวัยรุ่นก็ไม่เข้าบ้านสักทีก็นั่งคุยกันอยู่หน้าบ้าน
คู่อริมาครับมาถึงปั๊บชักปืนยิงเลยฮะ
นายเทิดพงศ์อายุสี่สิบสองปีเขาเป็นวินจอยอรับจ้างนะคุณผู้ชมนะ
ถูกยิงที่หน้าบ้านนะครับที่ซอยเรวัตสิบเอ็ดอำเภอเมืองสมุทรปราการ
ในที่เกิดเหตุยังพบเยาวชนชายอายุ สิบห้า สิบหก ปี
ประมาณนี้มีแผลถูกยิงถากที่เอวครับกู้ภัยก็ประถมพยาบาล
ตำรวจสพเมืองสมุทรปราการตรวจสอบหลักฐานโดยรอบที่เกิดเหตุไว้
ล่าสุดทีมข่าวเย็นไทยรัฐลงพื้นที่ไปสิครับโอ้โหคราบเลือดยังแห้งติดอยู่ตรงถนนเลย
นางพนาวันอายุหกสิบสองปีแม่ของคนโดนยิงเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุหลานชายก็ถูกฟันนะครับ
เพื่อนสองสามคนก็นั่งอยู่หน้าบ้าน จังหวะนั้นมีวัยรุ่นอีกกลุ่มขี่จักรยานยนต์มาป้วนเปี้ยน
ป้วนเปี้ยนอยู่ในซอยครับก็เลยเรียกหลานฮะเรียกหลานเข้าบ้านลูกเข้าบ้าน
แต่หลานก็ยังนั่งเล่นกับเพื่อนอยู่ไม่กลับเข้าบ้านสักทีนะครับ
พักเดียวเท่านั้นนะฮะมีกลุ่มพวกก่อเหตุตามมาไล่ฟันลูกชายก็ออกไปช่วยนะครับ
ก็ถูกยิงสวนมา ความคืบหน้าทางคดีครับท่านผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรปราการ
บอกว่าทั้งสองฝ่ายอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อนแหละนะครับฝ่ายก่อเหตุก็ตามมาหาที่บ้าน
แล้วก็ชักปืนยิงแต่คนเจ็บก็ออกมาช่วยเลยรับเคราะห์ไป
อย่างไรก็ตามฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่และพอจะทราบกลุ่มคนร้ายแล้วนะครับ
เป็นวัยรุ่นที่ชอบรวมตัวขี่รถกันตอนกลางคืนนั่นแหละเดี๋ยวจะหาหลักฐานแล้วตามจับให้ได้ครับ